เอามาดูเรื่องของครอบครัวนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นครอบครัวหนึ่งอยู่ห้องเช่าชุมชนริมทางรถไฟยมราชค่ะ
ยายกับหลานนะคะก็มีวิธีการในการหาเงินประทังชีวิต
เพราะว่าทั้งครอบครัวมีเงินอยู่น้อยมากจริง
ยายก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกรถชนด้วย
เรื่องนี้คุณกันจอมพลังประสบเหตุด้วยตนเองนะคะ
แล้วก็เลยเข้าไปดูในบ้านของครอบครัวนี้

คุณกันก็ขับรถไปแต่แถวแยกยมราชนะคะ

ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้วันนี้ก็ต้องลงไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
ไปช่วยเหลือยายชื่อว่ายายนาง

เด็กสี่คนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัวที่จะออกไปขายพวงมาลัย

ยายกับแม่ของเด็กก็อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กติดกันนะคะ
เรื่องนี้อย่างที่บอกค่ะกันจอมพลังเจอด้วยตัวเอง
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมขับรถไปผ่านแยกยมราช
แล้วก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยก็เห็นเด็กหลายคนเลยนะคะ
บางคนก็ถือของขายบางคนก็เดินขอเงินนะคะ
ก็มีเด็กผู้ชายคนนึงมาเกาะรถขอเงินร้อยหนึ่ง
ก็ให้ไปสักพักหนึ่งกลับมาขออีก
คุณกันก็เลยถามไปบอกเอาไปทำอะไรอีก
ก็บอกว่าจะเอาไปให้ยายจ่ายค่าเช่าห้อง
ที่ค้างไว้ยายป่วยถูกรถชน

ก็เลยตัดสินใจขึ้นรถพาเด็กขึ้นรถแล้วไปดูที่บ้านเลย
ก็เห็นสภาพอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะอยู่กันแออัด
ในห้องมียายกับหลานอีกสี่คน
แล้วคุณกันก็เลยให้เงินไว้หนึ่งพัน
แล้วก็จ่ายค่าเช่าห้องแล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะกลับมาหาอีก
ยายของเด็กเปิดเผยบอกว่ามีอาชีพขายพวงมาลัยมาหลายปี
แล้วถูกรถชนก็เลยเดินไม่ได้ก็เลยให้หลานขายแทน
ทั้งครอบครัวนะคะคุณผู้ชมมีเงินอยู่สองร้อยสิบบาท
ในตอนนี้ก็อยู่กันอย่างอดอดอยากอยาก
มันหลุดหลุด จะบอกแล้วว่าเดี๋ยวมาหา ดีไหมขาเป็นไงเดี๋ยวดูขาหน่อยนี่เหมือนเดิม ดีขึ้นยังเดินได้ยัง เดินไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเหล็กมันหลุดมันเดินไม่ได้ เหล็กหลุดคือไง อุ้ย
เหล็กหลุดคืออะไรอะ
ลำบากมาก ลำบาก
คืน นอนคิดตาแบบ ชีวิตกูไม่น่าเป็นแบบนี้ กูไม่น่ามาให้ลูกหลานลำบากกับกู ค่ะ

นะคะก็จะต้องพูดคุยกับทาง หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนา
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการด้วยนะคะ
ซึ่งคุณขวัญชนกผลประดิษฐ์หัวหน้ากลุ่มงานเนี่ย
ก็บอกว่าในชุมชนนี้จะมีลูกหลานค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เขาก็เข้ามาช่วยเหลือแล้วสามรุ่น
แต่มันก็ยังคงเป็นปัญหาแบบนี้ค่ะ

ก็ต้องตั้งศูนย์ช่วยเหลือคนยากไร้ให้ได้รับสิทธิ์เข้าถึงทุกอย่าง
ถ้าหากคนในชุมชนต้องการความช่วยเหลือนะคะ
การศึกษาของเด็กเนี่ยจะมีการประสานไปที่โรงเรียน

เพราะว่าเด็กที่ไม่ไปโรงเรียนเพราะว่าโดนเพื่อนล้อ
บอกมาขายพวงมาลัยเด็กก็เลยไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ
แต่ว่าการช่วยเหลืออย่างที่บอกค่ะมันก็ต้องมีวิธีการนะคะ
คุณขวัญชนกเนี่ยเน้นย้ำบอกว่าจะไม่เน้นการให้นะคะ
เพราะว่าถ้าให้คนในชุมชนก็จะไม่เรียนรู้
ที่จะอยู่ด้วยตัวเองแล้วก็จะขออยู่เรื่อยนะคะ
ก็แต่อย่างน้อยเรื่องนี้ก็ถึงนะคะ
ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบแล้วก็ว่ากันด้วยเรื่องของวิธีการต่อไปนะคะ